คุณผู้ชมจากเรื่องราวเกี่ยวกับโควิดเดี๋ยวพักเอาไว้ก่อน
มาดูเรื่องนี้หน่อยตอนแรกหลายคนเห็นภาพตอนสุดท้ายยังนึกว่าเป็นอุบัติเหตุเลย
เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์มุดอยู่ข้างใต้รถเก๋ง
แต่ทีนี้พอมีคลิปจากรถคันที่อยู่ข้างหลัง
เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยนี่มันไม่ใช่อุบัติเหตุ
แต่มันคือการทะเลาะกันเดี๋ยวไปดูความหัวร้อนที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนี้ค่ะ ครับ
เรื่องกันก่อนแล้วเนี่ย เนี่ยมันไปเฉี่ยวรถกันมานะ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วไม่จบไง เอาแล้วเหยียบเลยกูว่าแล้ว

คนขับลงมาต่อยต่อจิตใจมันทำได้ไงวะ
เอา โอ้ใจเย็นนะอย่าใช้ความรุนแรงครับ
นี่คือเห็นแบบนี้นี่เหมือนจะพยายามฆ่าเลยนะ
คนที่เขามีกล้องขับคนที่คันที่เขาขับตามเนี่ย

เห็นไหมมอเตอร์ไซค์สองคันประกบอยู่
แล้วคุณผู้ชมเห็นเก๋งขาวขับขึ้นสะพานไป

เสื้อแขนยาวขาสั้นเนี่ยเขาขี่ตามไปนะ
แต่ทีนี้ตอนที่ไปถึงตรงกลางสะพานตรงนี้ค่ะ
มันกลายเป็นว่ารถมอเตอร์ไซคันแรกอะ
สองผัวเมียเขาอยู่ข้างหน้าไปขวางไว้
ไม่ให้รถเก๋งไปต่อได้แล้วดูสิ คือคันหลังมอเตอร์ไซคันที่สองที่ขับตามไปอะไม่รู้ว่ามันไปมีเรื่องอะไรรถเก๋งอะเลยแบบเร่งเครื่องแล้วก็ทับมอเตอร์ไซคันที่สองเลยอะค่ะ แล้วเนี่ย ครับ อ้าว
ยังลงมาลงมาจากรถนะแล้วมีการใช้หมวกกันน็อก

ชาวบ้านเห็นเนี่ยชาวบ้านเขารีบเข้าไปห้ามเลยค่ะ

คือยกหน้ารถเก๋งออกค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเช้าเมื่อวานค่ะ
ในซอยเทศบาลบางปูหรือว่าซอยยัวซ่า

แล้วสะพานตรงนี้มันเป็นสะพานข้ามคลอง

แล้วคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะเขาก็เล่าให้ฟัง
มีเรื่องกันมาก่อนคันแรกเนี่ยผัวเมียขี่มา
คันที่สองคือผู้ชายแขนยาวขาสั้นใช่ไหม
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยพอเขามีเรื่องกันมาก่อน
คนขับรถเก๋งเนี่ยขับเร็วจนเกือบไปเบียดทำให้มอเตอร์ไซค์ล้ม
แล้วมอเตอร์ไซค์ก็เลยขี่ตามมาไงคะเลยประกบแล้วก็ต่อว่า
ท้ายที่สุดเนี่ยมันกลายเป็นว่ารถเก๋งขาวคันนี้
เร่งเครื่องแล้วก็ไปพุ่งทับมอเตอร์ไซคู่กรณี
คือคนที่ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขาสั้น
และทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ขวางถนนอยู่แบบนั้น

คันอื่นเข้าไปไม่ได้ฮะเดือดร้อนคนอื่นเขาไปทั่วเลยนะครับ
อย่างที่บอกไงว่ามันจะเป็นการพยายามฆ่า

อันนี้เนี่ยเดี๋ยวตำรวจจะต้องสอบปากคำคนเจ็บก่อนนะคะ
ถึงจะมีการสรุปคดีเรื่องนี้ต่อไป
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวคนเจ็บก็คือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

เกือบแปดโมงของวันที่สามกุมภาค่ะ